ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ
คือกำลังมาแรงขายดิบขายดีนะคะ
สามารถทานสดได้เลยนะคุณผู้ชม
ไผ่พันธุ์นี้สามารถนำไปทำส้มตำได้
ไปทำส้มตำแทนเส้นมะละกอพี่เบิร์ต
แล้วสามารถปอกแล้วทานใส่ปากสดดิบแบบนั้นได้เลยนะคะ
เนี่ยรสชาติไม่ขมไม่เฝื่อนไม่อะไรเลยอะกรอบหวานอร่อยนะคะ
คุณละเอียดขนธาตุหรือว่าพี่ตุ้มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า
บ้านหนองบัวตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ซึ่งพี่ละเอียดเนี่ยแกเป็น เจ้าของสวนไผ่ ไผ่บงหนองบัวด้วยนะคะ
พาเราเชิญชมผลผลิตเขาบอกว่าชื่นใจมากที่ทำสำเร็จนะ
ไผ่แทงหน่อจนเริ่มเก็บเกี่ยวขายได้กิโลกรัมละแปดสิบบาท
แล้วถือว่าแพง กว่า ไผ่ทั่วไปแพงกว่าหน่อไม้ทั่วไป มันมองไม่เห็นนะ
แต่คุณสมบัติรสชาติเนี่ยแตกต่างกว่าอร่อยกว่า
ตอนนี้ถึงแม้ว่าราคาจะสูงกว่านิดหน่อย

ไอ้ไผ่บง หนองบัวเนี่ย ไม่พอ ขายนะครับอันนี้ใช้ใช้ มาตรฐานเลยนะคุณสา
สมบัติของไผ่บงหนองบัวเนี่ยสามารถทานดิบได้
ตัดจากกอปอกทานได้เลยจ้ะ
จากนั้นยังสามารถทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ทำแทนส้มตำอย่างที่บอก ไปค่ะ สองปีแล้ว
ไปทำส้มตำก็ชอบแม่ส้มตำ

เออเนี่ยกำลังจะบอกนี่ค่ะ
ของพี่ปูปลาร้าเหมือนกันแต่พี่ไม่ใส่น้ำตาล
สั่งได้เลยสั่งคุณรุ่งนภา
เนินคำพาเป็นผู้ใหญ่หมู่ที่เก้าได้เลย
ยกครัวไปทำกันสดในสวนไผ่แบบนี้ค่ะ
ทำกันแบบนี้โชว์การปรุงส้มตำให้กินกันสด
อะ ตำปลาร้ารสเด็ดหรือจะเป็นตำปู
ตำปูเนี่ยก็จะเป็นปูนาที่ชาวบ้านหนองบัวค่ะ
ออกไปขุดหามาเองดองกันเองนะจ๊ะ
คือจะบอกว่าครบจบในที่เดียวเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านใจดีนะคะฝากบอกว่า
อยากทานส้มตำแต่ใช้เส้น
เส้นอะไรนะเขาเรียกนะหน่อไม้แบบนี้ค่ะก็

เขาแวะมาได้สวนไผ่
ไผ่บงหนองบัวนี่ฉันก็อ่านนะ
ไผ่บงหนองบัวมันเป็นพันธุ์ใหม่มานะ